โควิดนะฮะที่สมุทรสาครผู้ว่าปูจะขอย้ายครับ
ขอย้ายเพื่อช่วงท้ายของอายุราชการจะอยู่จังหวัดที่มีความสบายอกสบายใจ
เนื่องจากสมุทรสาครมันร้อนแรงมันคือแดงเดือดสุดแล้วนะฮะ
ถ้าไม่นับกรุงเทพมหานครเนี่ยสมุทรสาครร้อนสุดแล้วฮะ
ดังนั้นจะขอมหาไทยย้ายย้ายไปจังหวัดที่เอาละพอจะเบาลงไปกว่านี้หน่อย
อยากจะไปอ่างทองอ่างทองคือบ้านของ บ้านเกิดของผู้ว่าปู บ้านเกิด
ผู้ว่าปูก็คือท่านวีรศักดิ์วิจิตแสงสีเอาไม่ได้ไม่ได้ฮะ
แล้วอยากจะไปสุพรรณก็ได้สุพรรณอะ สุพรรณใกล้อ่างทองไง
ใกล้กันหน่อยก็อ่างทองจะได้ไปดูดูแลคุณพ่อได้แต่ปรากฏว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเขามีเจ้าที่
อะไรนะใช้คำว่าเจ้าที่คืออะไรการเมืองนักการเมืองเขาก็ไม่ยอมให้พูดว่าเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่มหาดไทยเหรอ
อย่าทำอย่างนี้เลยเอา ความจริงมาคุยกัน สุดท้ายแล้วจะขอย้ายก็ไม่ได้ย้ายแต่เอาจะไปจังหวัดอื่นๆค่ะ ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรเลยไม่ยอมคือง่ายให้อยู่ในตำแหน่งจนเกษียณ
เจ้าตัวเนี่ยอุตส่าห์ย้ายไปเล็กกว่านะใช่ไหมคะ
คนอื่นจะได้มาใหญ่ที่นี่ มีเรี่ยวมีแรงมาทำงานที่นี่ แต่ไปไปมาก็ไม่ได้ย้ายอยู่ดีฮะ
ผู้ว่าปูท่านวีรศักดิ์ท่านก็เลยโพสต์ข้อความค่อนข้างยาวเหยียดเลยฮะ
สรุปใจความสำคัญคือท่านจะหลดปากกาเรียบร้อยแล้ว
เขียนเลยเหรอร่างจดหมายไว้เรียบร้อยแล้วฮะจะยื่นกระทรวงมหาดไทยอย่างเป็นทางการคือวันนี้สิบหกสิงหาคม
เปิดทำการวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเอาจดหมายไปยื่นให้กับกระทรวงมหาดไทยเพื่อขอลาออก
ลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครฮะท่านบอกทิ้งท้ายสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆ
พอแล้วจบแล้วมันหลายปัจจัยนะอย่างที่อธิบายไปสถานการณ์มันก็ร้อนแรง
ใช่เมื่อวานวันเดียวสมุทรสาครเนี่ยติดชาร์จอันดับที่สองของประเทศแล้วนะ
คือสุขภาพท่านก็ไม่ดีเพราะท่านติดโควิดมาแล้วกลับมามันไม่มีอะไรเหมือนเดิมหรอกค่ะ
คือใจอยากไปแต่กายมันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวต้องดูดูเหมือนกันว่าทางปลัดกระทรวงมหาดไทยจะยับยั้งหรือเปล่า
ต้นของประเทศไทยใครก็เห็นว่าท่านทำงานหนักขนาดไหน

ใช่ นะฮะวันนี้แหละบ่ายวันนี้ก็จะเออ
เช้าวันนี้เดี๋ยวจะไปยื่นจดหมายอย่างเป็นทางการ
ลาออกจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครครับ
วันนี้อีกเช่นเดียวกันวันนี้คือ สิบหก สิงหาคม
ชุดใหญ่เขาจะมีการประชุมกันประชุมเพื่อ อะไรสองภารกิจ ภารกิจแรกคือคุยกันก่อนว่าไอ้ที่ล็อกดาวน์เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างสองก็คือผ่อนคลายอะไรได้บ้างเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีสี่แขนงธุรกิจที่อาจจะได้รับการผ่อนคลายในรอบหน้านะฮะธนาคารสถาบันการเงินหรือโทรศัพท์มือถือไอทีสื่อสาร อ๋อใช่ ค่ะ
ร้านเบตเตอร์เล็ตรวมถึงร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็น
ตอนนี้ถ้าสายไฟขาดเนี่ยไฟดับจุดเทียนไปก่อน

ถ้าซื้อออนไลน์อีก สี่ห้า วันเนี่ยก ว่ามันจะมาถึงเป็นไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ ค่ะ
หรือผ่อนคลายล็อกร้านอาหารยานยนต์เครื่องมือแพทย์

และที่สำคัญจะมีคุยเรื่องของการจัดฟุตบอลไทยลีก

วันนี้เขาจะคุยกันนี่โอ้แท็บฟอร์ดเขายังโอ้โหแฟนคลับคนเพียบ

เขาดูบอลกันเต็มที่เลยนะหน้ากงหน้ากากไม่ใส่แล้ว
ปัจจัยไม่เหมือนกัน เขาฉีดกันเรียบร้อยหมดแล้วเออ
เราเนี่ยยังฉีดเข็มหนึ่งยังไม่ค่อยจะมีเลย
จะไปเข็มแบบที่เขาสามารถจะไปรับมือกับสถานการณ์โควิดเนี่ยได้หรือเปล่า
วันนี้จะมีการประเมินกันหลายเรื่องหลายราวนะฮะ

จะมีการประเมินกันในวันนี้ สิบหก สิงหาคมครับ เออ